ฝั่งหนึ่งเขาโดนอีกฝั่งนึงเอาปืนตบหัวแขนไปตามเพื่อน
จะไปแก้แค้นเอาอาวงอาวุธมาจะไปแก้แค้นเขาแต่เขามีปืน
ไงเขายิงสวนออกมาเกือบตายได้รับบาดเจ็บ
มีคนเจ็บนะคะครับวัยรุ่นเอาปืนยิงกันจนเจ็บเนี่ยค่ะ
ตลาดนัดเชิงสะพานข้ามแม่น้ำวัดใหม่ชำนาญ
ตอนที่ตำรวจไปถึงรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่คันนึง
คนเจ็บชื่อว่านายชาติชายทองมากหรือในพงศ์
ถูกยิงเข้าไหล่ขวานัดหนึ่งก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นอกจากนี้ค่ะนายเสริมศักดิ์บุภาชาติหรือในฮาร์ด
คนนี้ก็เป็นคนเจ็บอีกคนนึงคนนี้คือคนที่ถูกปืนตบหัวค่ะ
หัวแตกมีคนโดนยิงกับคนถูกปืนตบหัวนะคะ
สองคนที่บาดเจ็บคนก่อเหตุชื่อว่าในวอย
หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างหลบหนีไป
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปเจอรถกระบะสีขาวกับรถยนต์สีดำนี่ภาพนี้ค่ะ
รถสองคันนี้เป็นของกลุ่มนายชาติชายขับไปจอดริมถนนตรงกันข้ามบ้านในวอยคนก่อเหตุ
นี่นะคะ แล้วก็เนี่ยเปิดประตูรถ ลงมาจากรถ
คุณผู้ชมลงมาเนี่ยอาวุธเพียบเลยนะ
ไหนจะมีดดาบยาวไหนจะไม้เบสบอลดูในมือเขาสิคะ
แล้ววิ่งไล่ทำร้ายกลุ่มในวอยแต่ทางฝั่งในวอยมีปืน
ในวอยเลยยิงปืนสวนใส่ไปนัดหนึ่งกระสุนเลยเข้าที่ไหล่ขวาของนายชาติชาย
ในชาติชายก็เลยนั่งเจ็บอยู่อะค่ะ แล้วทั้งหมดก็วิ่งหนีขึ้นรถขับรถหลบหนีกันไป ครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปบ้านในวอยแต่ไม่เจอตัวก็รู้มาว่าเหมือนกับหลบไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่ตำบลบางแก้วพาแฟนในวอยไปเกลี้ยกล่อมจนยอมมอบตัว คุณผู้ชมคะ
ในวอยให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ บอกว่ารู้จักกับในฮาร์ดและมีปัญหากันมาก่อนก่อน
เกิดเหตุในฮาร์ดขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเรื่องเขา เขากำลังช่วยแฟนเก็บร้าน
ก็เลยเอาปืนตบหัวในฮาร์ดไปจนในฮาร์ดหัวแตก ในฮาร์ดเลยแค้นมาก ไปพาพวกพร้อม
อาวุธครบมือเลยจะมาเอาคืนอะไรแบบเนี้ย
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะ

เขาก็ให้ข้อมูลว่าประมาณสักสองทุ่ม

ได้ยินเสียงคนโวยวายโวยวายเสียงดังลั่นนะคะ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิด
สิ้นเสียงดังมีเศษของแข็งตกใส่หลังคา

เห็นต่างคนต่างแยกย้ายกันหนีทิ้งรถนะคะ ไม่เห็นเลยเพราะว่าเมื่อต่างคนต่างแยกย้าย นานไหมครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมา นานนะผมอยู่จากนี่ครึ่งชั่วโมง
ก็ยังไม่มานะ อืมยังไม่มา แล้วร้านเราได้รับความเสียหายไหม ไม่ อืมเพราะเขายิงอยู่ฝั่งนู้นตรงเสาไฟฟ้านู้น เพราะรถพ่วงข้างก็จอดอยู่ตรงนั้นรถพ่วงข้างของผู้ผู้เสียหายนะ อืมจอดติดเครื่องอยู่แต่คนไม่มีแล้ว ของผู้เสียหายจอด
ก็เลยออกมา ก็เลยไม่เจออะไรแล้วไปกันแล้ว

ช่วงที่เกิดเหตุนะคะก็นั่งทำงานอยู่
เห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งข้ามสะพาน

ตอนแรกคิดว่าเสียงประทัด
ทีนี้เขาก็ได้ยิงปืนไปสองนัด
ทางฝ่ายผู้ก่อเหตุวิ่งกลับไปทางสะพาน
อีกกลุ่มหนึ่งก็ขับกระบะหนีเข้าซอยไปค่ะ
ไม่รู้ว่าพวกไหนมาจากพวกไหน พอมันมาเจอกันมันก็ใส่กันแล้ว

มันไม่เห็นตัวครับเพราะว่าเขามาฝั่งด้านนู้นมัน
เขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนนะคะ

ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ภาพนี้หน้าบ้านของชาวบ้านในพื้นที่
ช่วงเวลาก็สักประมาณสองทุ่มยี่สิบแปดนาที
ได้ยินเสียงชาวบ้านปิดประตูบานพับลง
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเดี๋ยวลองดูภาพนะคะ
พอมันจบเสียงปืนไปมันก็มีความชุลมุนเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็มีคนเจ็บอย่างที่เล่าไป
ทีมข่าวของเราได้คุยกับหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
ในมอสค่ะในมอสบอกว่าในฮาร์ดขี่รถมาแล้วก็คุยด้วย
ตอนที่คุยกันอยู่เนี่ยในวอยก็ไม่ชอบในฮาร์ดอยู่แล้ว
ก็เลยทะเลาะกันต่อยกันเลยนะคะ เอาปืนตบหัวในฮาร์ด ครับ
จนปืนเนี่ยกระเด็นหลุดมือไปเลยจากนั้นในฮัทก็วิ่งหนี
แล้วก็โทรตามพักพวกมา ก็พักพวกมาเนี่ย
เอารถกระบะกันมาคันนึงรถเก่งกันมาอีกคันนึง
ให้คุณผู้ชมดูภาพไปแล้วอะนะภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วพอรถมาลงมาจากรถเนี่ยอาวุธเต็มมือเลย
ไหนจะมีดไหนจะไม้เบสบอลไหนจะอะไร ทีเนี้ยค่ะ
ในวอยเขาใช้ปืนเป็นปืนไทยประดิษฐ์ลูกซองสั้นยิงไปนัดหนึ่ง
เขาบอกว่าตัวในวอยเองก็โดนฟันนะคะโดนฟันเข้าที่ไหล่ด้านหลัง
แต่มันไม่เข้าอันนี้คือปืนไทยประดิษฐ์นะคะ
เขาก็แยกย้ายกันไปก็ไม่รู้ว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ถามว่าปมเหตุมันคืออะไรก็ปมเหตุมันเป็นเรื่องเดิม
เคยทะเลาะกันมาก่อนเคยบาดหมางกันมาก่อน
เคยทำงานด้วยกันมาก่อนอืมแล้วเนี่ยครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าในฮาร์ด
บุกมาในพื้นที่ของตัวเองได้ยังไงมีพื้นที่ของตัวเองด้วยนะ
เขาบอกในฮาร์ดบุกเข้ามาในพื้นที่ของตัวเองได้ยังไง

เคยทำงานร่วมร่วมงานด้วยกัน

อืมไม่ชอบน้องเลยใช่ไหม

อ๋อเราเราเรามันไปเกิดเหตุอะไรยังไงกัน
ก็มีเรื่องกันมาตั้งนานเขาเคยมาหาเรื่องหน้าบ้าน
แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้อะไรนั่งอยู่ในบ้าน

ใช่ครับนั่งอยู่เฉยเนี่ยแต่เข้ามาหาเรื่องที่บ้าน

แล้ววันนั้นทำไมคนชื่อฮาร์ดทำไมถึงอยู่ดีถึงเข้ามาในกลุ่มเรา

ในฮาร์ดคู่กรณีและคนเจ็บที่ถูกในวอย
เอาปืนตบหัวบอกว่าวันนั้นตัวเองกับรุ่นพี่นัดกันไปเที่ยว

แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุกวักมือเรียกค่ะ
ถามไทยสารทุกข์สุขดิบ
พอเขาจอดรถจักรยานยนต์
ก็พี่ของคนชื่อมอสเดินมาหาแล้วชักปืนใส่เลย

คนชื่อวอยก็ถามว่ามึงเก๋าเหรอ

ถูกปืนตบเข้าหัวก็เลยวิ่งข้ามสะพานไปแอบที่วัด
หลังจากนั้นก็เลยโทรบอกรุ่นพี่ให้มารับ
ให้มาช่วยยกรถกลับไปให้หน่อย

รุ่นพี่บอกว่าก็จอดรถเอาไว้นะเจอกลุ่มในวอยนะ
แล้วก็เนี่ยพอดีในวอยมีปืน
กลุ่มของเขามีไม้มีมีดมีอะไร
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายกันเกิดขึ้น
คือตัวคนที่โดนยิงเนี่ยค่ะก็อยู่โรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้ว
เรื่องก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้คือสองฝ่ายเขาบอก
ปมเหตุปมเรื่องเหมือนกัน
ว่ามันเป็นเรื่องที่เคยทำงานด้วยกัน
บาดหมางกันเรื่องเก่าทะเลาะกันเรื่องเดิม
แต่จริงแล้วเขาบอกว่ามันก็เคลียร์ไปนานแล้วนะ

แต่อันนี้คือแล้วยิ่งกับผมผมก็ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วเขาผมกับเขาไม่รู้จักกันนะคนชื่อบอยเนี่ย
ผมเพิ่งไปวันแรก มันหมายถึงแก๊งรุ่นพี่

ก็ตามกฎหมายเลยครับก็ตามข้อหาไป
ทีนี้ในฮาร์ดก็บอกว่าผมขอโชว์หลักฐานนิดนึงได้ไหม
ที่ผมโทรหารุ่นพี่ก็อย่างที่บอกไป
ว่าให้รุ่นพี่มาช่วยมาช่วยยกรถไปให้หน่อย
ไม่ใช่ยกพวกมาแก้แค้น

เขาบอกเนี่ยเห็นไหมเขาแชทคุยกับกลุ่มรุ่นพี่
ว่าให้รุ่นพี่มารับมายกรถให้หน่อย
ไม่ได้ตามกลุ่มรุ่นพี่ให้มาแก้แค้นให้มาทะเลาะหรืออะไร
เขายืนยันว่าเนี่ยเขามีหลักฐานที่คุยกัน
ตำรวจบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหานะคะเรื่องของการครอบครองปืน
พาปืนไปในที่สาธารณะยิงปืนโดยใช่เหตุอะไรอย่างนี้ค่ะ
รวมไปถึงก็จะมีข้อหานักด้วยพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะ
ก็เตรียมจะฝากขังต่อสารต่อไปค่ะ